ที่จังหวัดน่านนะคะญาติญาติแล้วก็เพื่อนร่วมงานของรอปภอายุ สี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
โพสต์ตามหาผู้ชายคนนี้แหละในโลกออนไลน์
เวลาผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ปรากฏว่าช่วงสายวันนี้เจอแล้วนะคะ
เจอเป็นศพอยู่ในลำห้วย
ทีนี้คาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากพานโรงคนนี้
ขี่มอเตอร์ไซค์เสียหลักแล้วก็พลัดตกลงไปในห้วยจุดเกิดเหตุ
แล้วก็ไปจมน้ำเสียชีวิตนะคะ
สภาพศพเนี่ยทานโทษนะคุณผู้ชม
ขึ้นอืดเหม็นเน่านอนเนี่ยไตยั่วเยี้ยยั่วเยี้ยไปหมดเลยนะคะ
ส่งกลิ่นเหม็นมีญาติแล้วก็
เพื่อนร่วมงานของผู้ตายมาดูโดยเฉพาะคุณแม่เห็นไหม
คุณแม่ร้องห่มร้องไห้ปานจะแทบจะขาดใจเลยนะคะ
คุณครูของโรงเรียนสตรีศรีน่าน
ซึ่งเป็นสถานที่ที่ทำงานของรอปภคนที่เสียชีวิตเนี่ย
เล่าบอกว่าปกติผู้ตายเนี่ย
จะไปไหนหรือจะลาก็จะมาแจ้งก่อนตลอด

แต่ครั้งนี้ไม่ได้แจ้งว่าจะลาแล้วก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
คือหายตัวไปอย่างปริศนาก็เลยไม่ทราบว่าหายตัวไปไหน
พยายามติดต่อสอบถามไปทางญาติ
ก็ไม่มีใครทราบเช่นเดียวกันนะคะว่าผู้ตายเนี่ยหายไปไหน ตั้งแต่วันอังคารที่แล้วอะค่ะ อังคารที่แล้วคือไปโรงเรียนปกติเวลาเปิ่นจะมีธุระหรือเปิ่นจะลาเปิ่นก็จะมาแจ้งก่อนนะคะเนาะ แต่นี่ก็ไม่ได้แจ้งอย่างเลยนะคะเขาก็ถามหากันก็คือติดต่อกันก็ไม่ได้

พันธุ์ตำรวจโทธีรวัตรวังแสงพนักงานสอบสวนโรงพักภูเวียง
ได้มีการสอบปากคำญาติพี่น้องของผู้ตาย
ผู้ตายก็คือนายสง่าอินตะเสถียรเนี่ยนะคะ
ก็มีการสอบปากคำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทราบแบบนี้นะคะว่าผู้ตายเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากบ้านของภรรยาที่บ้านก๊อต
เพื่อไปว่าจ้างชาวบ้านให้ไปช่วยกันดำนาปลูกข้าว
ออกจากบ้านไปตั้งแต่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา

หลังจากนั้นทางญาติเพื่อนร่วมงานแล้วก็เพื่อนนะคะ
มีการโพสต์ลงในโลกออนไลน์ประกาศเลยนะ
ประกาศตามหาตัวนายสง่า
แต่ก็ไม่มีใครทราบเบาะแสไม่มีใครทราบข่าว
จนกระทั่งวันนี้มีชาวบ้านไปตัดย่า
ตรงจุดเกิดเหตุก็คือลำห้วยสาธารณะถนนระหว่างหมู่บ้าน
บุภารามบ้านทุ่งน้อยตำบลฝ่ายแก้วอำเภอภูเพียง
ไปพบศพนายสง่าจมน้ำเสียชีวิต
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานบอกว่า
ช่วงเวลาเกิดเหตุเป็นช่วงเวลากลางคืน
จุดเกิดเหตุก็เป็นจุดที่มืดด้วยเป็นทางโค้งด้วย
มีฝนตกโปรยปลายมาตลอด
รวมทั้งผู้ตายอาจจะไม่ชินไม่ชำนาญเส้นทาง
หรืออาจจะขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยความเร็ว
เสียหลักแหกโค้งพุ่งชนที่กั้นลำห้วย
แล้วก็กระเด็นตกลงไปทั้งคนทั้งรถจนกระทั่งเสียชีวิต
หลังจากนั้นแพทย์ก็ได้มีการชนะสูตรศพเบื้องต้น
ทางญาติเองก็ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
ตำรวจก็เลยมอบศพให้ญาติไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปค่ะ